ส่วนคดีอุ้มฆ่าหนุ่มนักเรียนนอก
ก่อนนำศพไปทิ้งในพื้นที่จังหวัดกาลสินผ่านมากว่า หนึ่ง เดือนนะครับ
ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ที่บงการได้
เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน

ก่อนจะให้ประกันตัวด้วยหลักประกัน ห้าแสนบาท
โดยชนวนเหตุของคดีก็มาจากความขัดแย้งเรื่องเงิน
จากการขายที่ดินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
นายวิรัตรัตนสัตยาธิคุณ อายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ถูกชุดสืบสวนตำรวจภูทรกาลสิน
เข้าจับกลุ่มตัวที่บ้านพักย่านห้วยขวาง
กรุงเทพเมื่อกลางดึกวันที่ สิบสาม มิถุนายน
ก่อนคุมตัวไปสอบปากคำที่จังหวัดกาฬสินธุ์
หลังเขาถูกออกหมายจับในคดีจ้างวานฆ่าในภาสพล
รัตนสัตยาธิคุณ ลูกชายของตัวเอง

ยังเข้าจับกลุ่มตัวจ่าสิบเอกชูชัยพิมพิทักษ์
ทหารสังกัดกองพันทหารช่างที่ สิบเอ็ด
ผู้ต้องหาซึ่งเป็นหนึ่งในทีมฆ่า
และถูกสารจังหวัดกาลสินออกหมายจับในคดีนี้ด้วย
ตำรวจใช้เวลาสอบปากคำนายวิรัตตั้งแต่ช่วงค่ำ
จนถึงสองนาฬิกาของวันที่สิบสี่มิถุนายน
โดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าบันทึกภาพ
ก่อนจะอนุญาตให้ประกันตัวไป
ด้วยหลักประกันเงินสด ห้าแสน บาท
โดยระบุว่าผู้ต้องหาจะไม่หลบหนี
เนื่องจากป่วยเรื้อรังหลายโรค

นายวิรัตได้เดินทางออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ทันที
แผนอุ้มฆ่านายพาสพลเกิดจากปมขัดแย้ง
เรื่องการขายที่ดินมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านบาทของนายวิรัต
ซึ่งผู้ตายได้ขอส่วนแบ่ง เจ็ด ล้านบาท
และได้ซื้อปืนพกสั้นซุกซ่อนไว้ที่บ้านสองกระบอก
ทำให้นายวิรัตคิดว่าลูกชายซื้อปืนมาเพื่อลงมือกับตัวเอง
จึงติดต่อทีมฆ่าในราคาจ้างสองล้านบาท
โดยจ่ายเงินงวดแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
จำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท

ทีมฆ่าได้สวมชุดทหารขับรถยนต์ของกลางที่ตรวจยึดได้
เข้าไปอุ้มตัวผู้ตายจากโรงพิมพ์ที่กรุงเทพ
พักค้างคืนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอแปดริ้ว

และกลายเป็นหลักฐานสำคัญในการแกะรอย
จนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้
ส่วนสาเหตุที่นำศพไปทิ้งในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
เนื่องจากหนึ่งในทีมฆ่ามีภรรยาในพื้นที่อำเภอสมเด็จ
จึงทำให้ทราบว่าผาเสวยคือจุดสังหาร
ซึ่งขณะนี้มีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ

คือพ่อของผู้ตายเอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน